เพราะเรื่องที่แล้วมานะหรือว่าปีไหน
แถมยังรับบทเป็นตำรวจยศสารวัตรถึงสามเรื่องซ้อนเลยนะ
รวมไปถึงละครเรื่องล่าสุดค่ะที่เพิ่งออกอากาศไป
ก็รับบทตำรวจด้วยอีกเช่นกันค่ะ
แต่แหมมาสายบู๊ซ้ำแบบนี้
ไม่รู้หนุ่มเอสจะกลัวคนดูเบื่อไหมนะคะ
แถมก่อนหน้านี้เรตติ้งละครที่เจ้าตัวยืนหนึ่งสูงลิ้วมา

มีกดดันเรื่องเรตติ้งบ้างไหมเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

ซึ่งเรายังรู้สึกขอบคุณแฟนอยู่เลย
เราไม่คาดคิดจริงแล้วก็เราก็
ทุกคนก็ดูว่าจะโดนโค้นแชมป์ไหมจะโดนไหม

แน่นอนนะครับทุกคนคาดหวังว่า

นั่นคือสิ่งที่คุณผู้ชมจะตัดสินผลงานของเรา
เพราะว่าผมตั้งใจว่าอยากจะให้ภาพเราชัดเจนไปเลย

คือพระเอกบู๊แล้วก็เป็นพระเอกบู๊ที่เล่นดราม่าได้ด้วย

คือเราเราอยากให้เราเป็นนักแสดงที่ครบทุกมิติครับ

เราสนุกกับการแอคชั่นเพราะว่าถ้าจะให้มาดราม่าตลอดเนี่ยมันเหนื่อย
ผมเป็นคนชอบใช้ใช้ใช้กำลังใช้อย่าเรียกว่าชอบใช้กำลัง
ผมเป็นคน active แล้วเหมือนกับว่าพอเล่น action เนี่ย
มันเหมือนมันเหมือนได้มาเล่นทุกวันนะฮะได้ตอบโจทย์
ไม่ต้องไปเล่นโกคาร์ททุกวันนี่คือแบบมากองก็ได้สนุก
อะดรีนาลีนหลั่งทุกวันชอบแบบนั้น
แต่คุณเอสก็เหมาะกับบทอยู่นะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นหล่อแบบไทยมากเข้ม
แล้วก็ลีลาในการบูธเนี่ยคิวเคิลบูธเนี่ยเป๊ะอยู่เหมือนกัน
ท่าทางสวยงามนะ ติดตามละครเขาได้นะคะเออ
หล่อเข้มแบบนี้สาวไทยน่าจะชอบนะจ๊ะ
คือไม่ต้องไปเล่นโกคาร์ดไม่ต้องไปต่อยมวยแล้วล่ะ